กระทรวงสาธารณสุขออกมายืนยันแล้วนะคะว่ามีนักเตะของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ติดโควิด สิบเก้า ก็เลยทำให้เกณฑ์การแข่งขันฟุตบอลไทยลีกที่บุรีรัมย์มีโปรแกรมที่จะลงแข่งขันในสัปดาห์นี้และสัปดาห์หน้าต้องเลื่อนออกไปก่อนค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะถือเป็นข่าวใหญ่ค่ะเมื่อกระทรวงสาธารณสุขนะคะได้ประกาศว่ามีนักฟุตบอลไทยลีกติดเชื้อโควิด สิบเก้า หลังจากเข้ารับการตรวจหาเชื้อเมื่อวันที่ แปด กันยายนตามมาตรการก่อนที่การแข่งขันฟุตบอลไทยลีกจะกลับมารีสตาร์ทต่อมาในช่วงบ่ายกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวยืนยันนะคะว่าคนที่ติดเชื้อ

ยังจะต้องเก็บตัวอยู่ที่แคมป์ฝึกซ้อมที่อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
เพื่อเฝ้าระวังตามมาตรการเป็นเวลา สิบสี่ วันด้วยกันค่ะ
โดยในสัปดาห์นี้นะคะไทยลีกก็ได้ประกาศเลื่อนการแข่งขันออกไปสามนัดด้วยกันนะคะ
รวมถึงเป็นสโมสรที่อุ่นเครื่องกับทีมบุรีรัมยูไนเต็ดไปก่อนหน้านี้ด้วย
มีเกมไทยลีกนะคะในวันที่ สิบสอง กันยายนนะคะ ราชบุรีมิตรผลที่จะเจอกับ ทรูแบงคอกยูไนเต็ด
นอกจากนี้ก็ยังมีเกมในไทยลีกสองวันเสาร์ที่สิบสองกันยายนนะคะขอนแก่นยูไนเต็ด
กับสโมสรฟุตบอลราชนาวีขณะที่การการแข่งขันคู่อื่นแข่งขันกันตามปกติ
อันนี้ก็เลื่อนเกมการแข่งขันออกไปเช่นเดียวกันค่ะ